แต่ใครที่มองหาตัวเลขเนี่ยพาไปดูหนูน้อยมาอยู่

มือน้องมือเจ้าแม่มายูเนี่ยหลายคนตั้งฉายาเป็นเจ้าแม่มายูนะ
วันนี้เดี๋ยวพาให้ไปดู
คุณถ้าใบ้เมื่อกี้ถ้าออกนะ
ออกแล้วคุณดังเลยนะเป็นเจ้าแม่สอสองเลยนะเออนะฮะ

ไปดูน้องมายูดีกว่านะฮะ
น้องมายูของพ่อหนุ่มกับคุณแม่เอ๋แม่เม

นั่งต่อสายตรง
นางต่อสายตรงถึงใคร ออกมาเป็นเลขนะ ถึงใครและออกมาเป็นเลข
นางเซฮัลโหลกับใครรู้ไหมคนอยากรู้นะ
กับน้าอ้ำพัชราภา นะฮะแต่ขณะที่เซฮัลโหลกันน้าอ้ำอยู่นะครับ
ก็ยังอุตส่าห์นี่เลยก็ยังอุตส่าห์ชูนิ้วนะฮะ
บอกว่ามายูบอกเลขอะไรนะคุณ สี่แปดหนึ่งสี่แปด สองอะไรเมื่อ กี้นะสี่แปดหนึ่งสี่แปดสอง

แล้วก็มีข้อความแซวลูกสาวตัวเองบอกว่าอ้ำโทรมาหาเจ้าแม่มายู
เจ้าแม่บอกดวงชะตากับเลขให้หรือเปล่าเนี่ยคุยกันยาวยาวมาก

อันนี้เป็นคนที่เป็นฟอลลอเวอร์

เขาฟังแล้วเขาก็ช่วยกันแปล
หรือเปล่าคะ สองสาม ชั่วโมงที่แล้ว

คนเขาก็ตีเป็นเลขต่างนานา
ตามที่ฟอลลอเวอร์เขาจะเห็นนะครับ
ว่าหนูมายูคุยกับน้าอ้ำแล้วมีเลขอะไรบ้าง

คอมเมนต์นี้แตกเลยคนเยอะเข้าไปตีตัวเลขกันนะครับก็หลายคน
บอกโอ้โห คือตามน้องมายูเนี่ยตามได้แต่ตาม follower
ขเนี่ยไม่รู้จะตามเลขไหนแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณเหนื่อยที่จะเดา
นี่ข้ามมากันที่ภาพนี้ดีกว่า

มาภาพไหนฮะ แม่เมย์โพสต์เอง แถมวางตัวเลขไว้ให้เสร็จสรรพเป็น ภาพไหนฮะ ชอบเลข อะไรคะ หนึ่ง อ๋อ
พร้อมข้อความว่าเลขนี้มีความหมายแต่ก่อนที่ใครจะเทหมดหน้าตัก
แม่เมียขอเบรกเอี๊ยดไว้ก่อนนะ บอกว่านี่ไม่ใช่การใบ้หวยนะจ๊ะ
แต่มันมีความหมายดีมากไปกว่านั้นแต่จะเป็นอะไรยังไม่เฉลย
คอหวยจะลองดักไว้ก็ไม่เสียหายเขาบอกแบบนี้นะครับ
โดยเจ้าแม่มายูผ่านไปนะครับมาดูลูกสาวของแม่หนิงปณิตา
น้องนิรินไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าวันที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
นะครับพร้อมกับคุณแม่นิงเนี่ยนะครับ
นี่ เมื่อกี้ชูนิ้วออกมาแล้ว และอีก ตัวล่ะคะ ค่ะ
อุตส่าห์บอกใบ้ตัวเลขที่ชอบให้กับแฟนคลับได้ลุ้นตามกันด้วยนะ
เอาไปฟังเสียงของแม่หนิง แล้วก็น้องนิรินกันนะครับ น้องชอบเลขอะไรคะ